ช่วงนี้พาไปหาของกินอร่อยเด็ดในหลายจังหวัดกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
อำนาจเจริญเขามีร้านที่เอาใจสายสุขภาพ
ใครที่เป็นสายสุขภาพชอบทานอาหารเจ
นี่อาหารเจบางคนบอกว่าจืดชืดไม่อร่อย

เพราะว่าร้านนี้แซ่บอิหลีอีหล่อกระดอกกระเดี้ยค่ะ

แน่นอนสิคุณอำนาจเจริญนะจ๊ะ
ไปค่ะไปกันที่ร้านนี้ชื่อว่าร้านล้านเจ
อยู่ที่แยกหอนาฬิกาตำบลบุ่งอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
ชื่อร้านว่า ร้านเจ

ใช่ที่นี่เขาเป็นร้านขายอาหารเจแบบเบอร์เฟ
แบบอะไรนะ บุฟเฟ่ บุฟเฟ่
เป็นร้านขายอาหารเจแบบบุฟเฟ่ไงคะ
กินเท่าไหร่ไม่อั้นเพียงแค่หัวละสามสิบบาทไปเลยจ้า
สามสิบบาทเองเหรอ ถูกต้องค่ะถูกนะคุณนะ
ลูกค้าที่เขาเคยกินเนี่ยก็เลยบอกต่อกันปากต่อปาก
ไม่ใช่แค่ถูกอย่างเดียวสิคะถึงบอกต่อได้ ครับ
ความอร่อยของร้านนี้ค่ะเขาก็อร่อยถูกอกถูกใจ
แซ่บอีหลีอีหลอกระดอกกระเดี้ยอย่างที่บอกจริง
เขาก็เลยแวะเวียนกันมาเพราะว่าติดอกติดใจในรสชาติ
ไปกินแล้วต้องยกนิ้วให้เลย
มีเมนูอาหารเจเยอะแยะมากมายไม่จำเจแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นอาหารเจแบบภาคกลางก็มี
หรือจะเป็นอาหารเจแบบอีสานบ้านเฮาก็มีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
โดยในแต่ละวันนะคะเจ้าของร้านเขาก็จะทำวันละ สิบถึงสิบห้า เมนู

ไม่ว่าจะเป็นผัดเปรี้ยวหวานแกงเผ็ดแกงพะโล้ต่าง

ผัดผักก็มีป่อเปี๊ยะสดก็มีประเภทยำก็มีหมูอบวุ้นเส้นทอดก็มี
ลาบก็มีแต่ว่าออกแนวอาหารภาคกลางก็มีเหมือนกัน
อีสานก็มีพวกเนี่ยหมูย่างใช่ไหม

ซุปบะเขียดิฉันเป็นคนภาคกลาง
ไม่ใช่ภาคกลางแล้วต้องออกแนวอีสาน
ใช่ยำมะเขือก็มีและที่ถือว่าเป็นเมนูเด็ดของร้านนะ

หาทานยากนะคะคุณหาทานยากมาก

ใช่แล้วนอกจากนี้ทางร้านร้านเจก็จะต้องมีพวกผักสด
ผักสดนี่คุณสามารถหยิบกินแบบบุฟเฟ่ได้เหมือนกัน
หยิบได้แบบฟรีเลยไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะ
เรียกได้ว่าลูกค้าที่มากินบุฟเฟ่เจร้านนี้นะ
คุณอิ่มท้องอิ่มอร่อยแล้วคุณอิ่มบุญด้วย
ผมขอชื่นชมนักข่าวหรือว่าคนที่ถ่ายมา

เป็นอาหารเจที่ไม่จำเจและน่าทานมาก
เอาพกปิ่นตัวปิ่นโตไปด้วย
ปิ่นโตมารักโลกด้วยค่ะคุณค่ะ

หรือใครแวะเวียนไปอำนาจเจริญแล้ว

เป็นอาหารเจที่ไม่จำเจที่ร้านล้านเจ
ร้านตั้งอยู่ถนนอรุณประเสริฐนะคะ

ห่างจากหอนาฬิกาประมาณหนึ่งกิโลเมตรจ้ะ
ร้านเขาก็เปิดตั้งแต่เช้าเลยเจ็ดโมง
จนถึงบ่ายสองหมดแล้วจ้า
เฮ้ยแค่บ่ายสองก็หมดแล้วเหรอ

คือเป็นอาหารเจที่น่าทานมาก
แล้วคุณจะไม่รู้สึกจำเจกับอาหารเจ
ที่คุณคิดว่ามันจะจืดชืดอีกต่อไป
เอาล่ะ ไปลองทานกันดูนะครับคุณผู้ชมครับอืมค่ะ